ในอีก สิบ ปีข้างหน้านะครับเพื่อนสมาชิกอาเซียนของไทยอย่างสิงคโปร์และมาเลเซียก็จะมีรถไฟความเร็วสูง ที่จะสามารถเดินทางจากกรุงกัวลาลัมเปอร์เมืองหลวงของมาเลเซีย ไปยังสิงคโปร์ที่มีระยะทาง สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรได้ ภายในเวลาชั่วโมงครึ่ง
พร้อมระบุว่านี่เป็นก้าวสำคัญของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ขณะที่ผู้ที่ดำเนินการสร้างแม้ว่าจะมีการประมูลในเดือนหน้า
แต่ก็เชื่อนะครับว่าจีนน่าจะได้รับโครงการนี้จากความใกล้ชิดกับมาเลเซีย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
แม้จะเป็นการเดินทางเยือนมาเลเซียเพียงหนึ่งวันเมื่อวานนี้
แต่นายลีเซียนลุงนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์
และนายนาจิปราซักนายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย
ก็มีข้อตกลงใหญ่ที่จะเชื่อมความสัมพันธ์
ระหว่างสองประเทศให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น
ข้อตกลงดังกล่าวคือการที่รัฐบาลสิงคโปร์และมาเลเซีย
เชื่อมจากมาเลเซียไปยังสิงคโปร์
รถไฟความเร็วสูงเส้นทางนี้จะเริ่มจากกรุงกวาลาลัมเปอร์
เมืองหลวงของมาเลเซียผ่านเมืองสำคัญอย่างคุตาจายา
เมืองราชการสำคัญ และเมืองท่องเที่ยวในมะละกาและยะโฮ
ซึ่งเป็นรัฐทางตอนใต้ของประเทศ ก่อนจะเชื่อมไปยังสิงคโปร์
เส้นทางรถไฟความเร็วสูงนี้มีระยะทาง สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร
และด้วยความเร็วกว่า สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็จะทำให้การเดินทางจากเมืองหลวงของมาเลเซียไปยังสิงคโปร์
ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ เก้าสิบ นาทีเท่านั้น
สำนักนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์ออกแถลงการระบุว่า
การลงนามสร้างทางรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสิงคโปร์กับมาเลเซีย
ถือเป็นความร่วมมือทวิภาคีครั้งสำคัญระหว่างสองประเทศ
เช่นเดียวกับนายลีเซียนลุงนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์
ยกตัวอย่างว่าหากรถไฟความเร็วสูงสายนี้เสร็จสมบูรณ์
จะทำให้สิงคโปร์และกรุงกวาลาลัมเปอร์ของมาเลเซีย
ใกล้ชิดกันไม่ต่างจากกรุงลอนดอนกับกรุงปาลีส
หรือจากโตเกียวไปยังโอซาก้า
นายลีเซียนลุงบอกว่ารถไฟความเร็วสูงสายนี้
จะทำให้ทุกคนเดินทางจากกรุงกวาลาลัมเปอร์
ไปกินข้าวเที่ยงที่สิงคโปร์และกลับกุลาลัมเปอร์
เช่นกันผู้คนก็จะเดินทางจากสิงคโปร์
ยังกรุงกวาลาลัมเปอร์เพื่อทำธุรกิจ
และเดินทางกลับโดยอาจนั่งทำงานระหว่างนั่งรถไฟ
เพื่อกลับมากินข้าวเย็นกับครอบครัวที่ สิงคโปร์ ได้ Where the H S R is expected to be fully operational.
ส่วนนายนาจิปราซักนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียเปิดเผยว่า
ตามสถานีสำคัญต่างด้วย
คุยเพื่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูง
จากกรุงกวาลาลัมเปอร์ไปยังสิงคโปร์
มาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพัน
โดยในเดือนหน้าโครงการนี้ก็จะเริ่มเปิดประมูล
โดยมีชาติที่มีเทคโนโลยีรถไฟความเร็วสูง
ทั้งจีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ให้ความสนใจ
ท่ามกลางการประเมินว่าด้วยความใกล้ชิดกับมาเลเซีย
ทำให้จีนได้เปรียบในโครงการ
ซึ่งน่าจะมีมูลค่าสูงถึง เจ็ดแสนสองหมื่น ล้านบาทโครงการนี้
โดยโครงการรถไฟความเร็วสูงเส้นทางนี้
คาดว่าจะสร้างเสร็จพร้อมเปิดให้บริการ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือในอีก สิบ ปีข้างหน้า
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน